พฤติกรรมของคนร้ายในยุคนี้มีแปลกสุดจะคาดเดาเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างเช่นที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ
คนร้ายบุกเข้าไปขโมยตระแกงเหล็กที่เอาไว้รองศพในเมนเผาศพนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีเชื่อว่าผู้ที่ลงมือนั้นอาจจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศัยศาสตร์มนต์ดำ

พระลูกวัดนานอนอำเภอเมืองตรังถึงกับงง
เมื่อตระแกงเหล็กหรือการรองศพในห้องเผาศพบนเมนหายไปอย่างไร้ร่องรอย
เดือดร้อนไปถึงชาวบ้านเพราะไม่สามารถประกอบพิธีชาปนกิจศพได้
ทางวัดต้องหาเงินมาซื้อเหล็กข้ออ้อยมาประกอบขึ้นใหม่
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ชาวบ้านอย่างเร่งด่วน
พระบุญเตชะปัญโยบอกว่าตั้งแต่เป็นพระมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
จะมีก็แต่สิ่งของถูกลักเล็กขโมยน้อย เช่นก๊อกน้ำประปา พัดลม และหลอดไฟ
แต่ครั้งนี้หนักสุดถึงขั้นลักตะแกรงเหล็กหรือการรองเผาศพ
แบบชนิดที่ว่าไม่เกรงใจวัดและดวงวิญญาณกันเลย
กำนันตำบลนาถามใต้เชื่อว่าผู้ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่
และอาจเป็นพวกที่มีใบสั่งให้มาขโมยของจำพวกนี้

เพื่อนำไปทำเครื่องลางของขลังมนต์เสน่ห์
เชื่อว่าผู้ที่ขโมยจะต้องเจอดีแน่
เช่นเดียวกับนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี
เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทำตามใบสั่งของหมอศัยยศาสตร์
มีทั้งนำไปทำเครื่องลางของขลังหรือทำเสน่ห์คุณสัย
โดยผู้ทำพิธีจะมีใบสั่งให้ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
ไปหาสิ่งของต่างมาประกอบพิธีเพื่อให้ดูคลัง
ก่อนหน้านี้เคยมีอยู่เคสหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
มีคนเอาตะแกรงเผาศพมาบูชาเพื่อให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง
แต่ยังไม่ถึงปีสุดท้ายคนคนนั้นก็เสียชีวิตแบบทุกข์ทรมาน
หมอปลายังบอกด้วยว่าส่วนตัวเชื่อว่าการทำศัยศาสตร์นั้น
ไม่ได้มีผลจริงกับชีวิตหรือผู้ที่ถูกทำ
แต่เป็นการที่หมอศัยศาสตร์หากินกับความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่า
ให้คนเหล่านี้ หา วัสดุหรืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการประกอบพิธีเนี่ยให้มันดูขลัง เพื่อจะต้มตุ๋นและหลอกเอาเงินคนเหล่านี้ครับ หมอปลาบอกด้วยว่าเรื่องลักษณะนี้มีแทบทุกจังหวัด
เพราะกลุ่มคนที่เชื่อศัยศาสตร์มีอยู่เยอะมาก
ทั้งการขโมยผ้าห่อศพซากศพน้ำเหลืองศพ

ขณะที่ตำรวจยังคงเร่งแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
และคาดว่าจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุในเร็วนี้แน่นอน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน